มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคาร ห้า ชั้นนะครับ ซึ่งเป็นโกดังเก็บของเล่นแถวๆย่านสำเพ็ง
ก็คาดว่าอีกสักประมาณไม่เกินสิบห้าวันน่าจะรู้ผลในการตรวจสอบหาสาเหตุนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับทางด้านของสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เข้าไปตรวจสอบบอกว่า
ตัวอาคารนั้นไม่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กครับ
นายธเนธวีมรัศสิรินายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าวสทเปิดเผยว่า
หลังจากเข้าไปตรวจสอบโครงสร้างของอาคารหลักของอาคารพาณิชย์สูง ห้า ชั้น
ซึ่งเป็นโกดังเก็บสินค้าประเภทของเล่น ภายในซอยตรอกสิบเบี้ยย่านสำเพ็งเขตสัมพันธวงศ์ครับที่เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้บ่ายเมื่อวานนี้
จากการตรวจสอบดูโครงสร้างหลักแล้วก็รูปทรงของการกระแทกของคอนกรีต
และพบการร่อนของคอนกรีตซึ่งก็มีความไม่มั่นคง
หากเจ้าของอาคารจะใช้อาคารหลังนี้ควรจะปรับปรุงซ่อมแซมพื้นก่อนเป็นกรณีพิเศษครับ

เพราะฉะนั้นตัวสำคัญก็คือถ้าจะใช้งานต่อไป

มีการเสริมกำลังหรือมีการเท หรือวางพื้นใหม่
สุดแล้วแต่ของเจ้าของอาคารจะทำ
แต่คานเสาบันไดใช้งานได้
โครงสร้างตัวเมนอย่างนี้ยังคงเสถียรภาพอยู่ได้

วสทบอกว่าไม่ได้มีความกังวลเรื่องของอาคารจะทรุดตัว
เนื่องจากว่าอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กอายุกว่า ห้าสิบ ปี
ซึ่งมีความคงทนกว่าอาคารเก่าในระแวกเดียวกันนะคะ
แล้วก็สามารถทนความร้อนจากการเผาไหม้นาน สี่ถึงห้า ชั่วโมง
แต่ว่าขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ใน สอง ชั่วโมงแรกที่เกิดเหตุไฟไหม้
เบื้องต้นกรทมก็สั่งปิดอาคาร สามสิบ วัน
เพื่อให้เจ้าของอาคารไปแก้ไขพื้นที่ที่ไม่มั่นคง
แต่หากจะเข้าไปขนย้ายสิ่งของจะต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่
ส่วนอาคารข้างเคียงประมาณ สามถึงสี่ หลังไม่ได้รับผลกระทบ
เพราะว่ามีแผงเหล็กกั้นเอาไว้ทำให้ความร้อนไม่สามารถทะลุเข้าไปได้ค่ะ
ด้านภูมิในการกองควบคุมอาคารกรุงเทพมหานครกล่าวเพิ่มเติม
ว่าอาคารเก่าแก่ย่านนี้จะเกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นประจำแล้วครับ
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็ได้ตระหนักแล้วก็ประชาสัมพันธ์
ต่อเนื่องถึงการตรวจสอบปลั๊กไฟทุกห้าปี
ก็ถ้าเกิดมันเก่านะตรวจสอบแล้วทุกห้าปีก็เปลี่ยนซะ
จะได้ไม่เกิดเป็นเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจร
แล้วย่านนี้ก็เป็นย่านค้าขายเก่าแก่เป็นตึกติดกันมากมาย
ถ้าเกิดมันเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมามันก็ลุกลามได้ง่าย